เอามาดูกรณีที่ตำรวจค่ะตามรวบตัว
เจ้าอาวาสหนึ่งพระลูกวัดหนึ่งและคาราวาสอีกสาม
เป็นขบวนการค้ายาเสพติดและเป็นล็อตใหญ่ด้วยคุณสี่ล้านแปดแสนเมตร
นี่ไล่ตั้งแต่เจ้าอาวาสลงไปเลยเหรอคะ?

โอ้โหกระบวนการนี้มีห้าคนด้วยกันนะคะ
อยู่ที่ตำบลแม่ข้าวต้มอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายค่ะ
หลังจากจับกลุ่มมีข้อมูลต่าง

มาดูกลุ่มนี้ที่เป็นขบวนการกันหน่อยที่ถูกจับกลุ่ม
คนแรกเลยค่ะ พระครูสุเมธปริยัติกิจ หรือนายณัฐภูมินทร์

และแถมเป็นเจ้าคณะตำบลแม่ข้าวต้มด้วย
พระลูกวัดที่ร่วมขบวนการพระมหาสายสินสุเมธ
หรือในป๊อกอายุสามสิบปี
ส่วนคาราวาสอีกสามคนที่ถูกจับกลุ่ม
คือนายพานุวิทย์หรืออันอายุยี่สิบหกปี
นายพิชัยหรือชัยอายุสี่สิบสี่ปี
และนายสำเริงหรือหนุ่มอายุสี่สิบสี่ปี
ส่วนที่คุณผู้ชมเห็นวางอยู่เป็นก้อนเนี่ย
ยาบ้าค่ะสี่ล้านแปดแสนเมตร

นี่สี่ล้านคูณสี่เข้าไปเนี่ยนะคะ

เข้าไปตรวจค้นและจับกลุ่มผู้ต้องหาในคดียาเสพติด
ที่ย่านลำลูกกาคลองสามเมื่อวันที่ยี่สิบสี่สิงหาคมที่ผ่านมา
ล็อตนั้นได้ไปสามล้านหกแสนเมตร
ตำรวจใช้เวลาแกะรอยสามเดือน
เพราะว่าเขาให้ข้อมูลมาว่าแก๊งนี้
เวลาขนยาบ้าจะใช้รถตู้
และจะให้พระสงฆ์นั่งหน้าเพื่อตบตาเจ้าหน้าที่นะคะ

เดี๋ยวมีกิจต่างจังหวัดก็ให้ผ่านไง
แต่รอบนี้มาแบบนี้ใช่ไหม
เขารู้แล้วนะคะจับกลุ่ม จน ได้ ล็อตใหญ่ สี่ล้าน แปดแสน เม็ด ครั้งที่สาม เนี่ย ถูก เราจับเมื่อ วัน ที่

เจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงจังหวัดเชียงราย
เข้าไปตรวจค้นเพิ่มเติมในกุฏิของเจ้าอาวาสวัดไซมูล
ไปดูว่ามันมียาบ้าซุกซ่อนอยู่หรือเปล่า
ไม่พบของกลางเพิ่มเติมนะคะมีหมดเท่านี้นะคะสี่ล้านแปดแสนเม็ดนะคะ
นอกจากนี้ค่ะพลตำรวจตรีธรรมศักดิ์ปิ่นทอง
ผู้บังคับการตำรวจภูทรพยาวให้ข้อมูลเพิ่มเติม
สำหรับพระลูกวัดที่มาเกี่ยวข้องด้วย
จริงมาจากพยาวมาจำวัดที่เชียงรายไม่นานค่ะ
เจ้าหน้าที่สืบทราบมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ
แต่บอกว่าที่ไม่เข้าจับกลุ่มตั้งแต่สามเดือนก่อน

เบื้องต้นตำรวจดำเนินคดีฐานร่วมกันมียาเสพติดให้โทษ
ยาบ้าไว้ในครอบครองมีอาวุธปืนมีเครื่องกระสุนปืน
และพกพาอาวุธปืนไปในเมืองโดยไม่ได้รับอนุญาตนะคะ
ควบคุมตัวส่งดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
เจ้าอาวาสอ้างนะบอกว่าสิ่งที่ทำลงไปเนี่ย
รอบนี้เป็นรอบที่สามแล้วของการช่วยคารวาสขนยาบ้าเนี่ย

แล้วบอกว่าเงินเอาไปเรียนโท

นี่ไล่ตั้งแต่เจ้าอาวาสทำเองทำเป็นครั้งที่สามแล้วล็อตใหญ่ขนาดนี้ด้วย
ชักชวนพระลูกวัดและไปชวนคาราวาสมาทำอีก
นี่คือนี่คือข้อมูลของคดีนี้นะคะ
อย่าจำแต่วัดนะคะจำคำสอนด้วยค่ะ